เมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนอันล้ำค่า
เพราะว่าตามเป้าหมายไทยต้องการเก็บห้าแต้ม

นั้นอีกสี่คะแนนไปลุ้นอีกสองเกมที่เหลือนะครับ

กับเกมการแข่งขันเกมแรกกับซาวดีอาราเบียครับ

ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีเหนือ

เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ

ไทยรู้สกอร์ของคู่แรกแล้ว

หรือว่าดีที่สุดได้สามแต้ม
ก็จะเป็นการออกสตาร์ทที่ดีครับ
ในกลุ่มบีซึ่งเป็นเกมที่แข็งมาก

นอกกรอบแต่ว่าดันเสียจุดโทษ
ดวลกับสมพรยศปัดลูกนี้แล้วชนคานโอ้โหไม่เข้าครับ

แต่พวกเขานั้นไม่เสียประตูครับ
เขาบอกว่าสมพรยศได้เป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้ดีอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ

ผู้สาประตูนั้นบอกว่านี่คืออนาคตของผู้สาประตูทีมชาติชุดใหญ่

แล้วก็โบ้งลูกนี้โอ้โหโดนขึ้นนำเลยครับ

เป็นช่วงที่ไทยนั้นเล่นไม่ค่อยดีหลังจากที่เจรบสำเภาดี
กองหน้าตัวเป้านั้นถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ

โมงเข้าไปโดยกองหน้าของเขาครับโมเมดอัลไซยารี

โอ้โหรอดไปครับเกือบโดนลูกที่สอง
ไปพลาดนะครับถ้ายิงเองเรียบร้อยแต่จ่ายแบบนี้ล้ำหน้าครับ

นี่คือลูกที่ทำให้พวกเขาต้องไปพูดคุยกันเพราะว่าไทย
ได้จังหวะจากลูกนี้ครับเขาไปพลาดแล้วยิงโดยพิญโยวินิตหนึ่ง
ต่อหนึ่งโอ้โหมีโชคครับ

เงียบไปเหมือนกันนะครับในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแต่พวกเขาตีเสมอได้ครับ

แล้วคนจ่ายคือวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนะครับ
ดาวรุ่งวัยไม่ถึงสิบเก้าปีครับแต่แบกน้ำหนักมาเล่นในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ชาวไทยในกาต้าที่เดินทางไปเชียร์
หนึ่งคะแนนอันล้ำค่านะครับ
เราก็อย่างที่บอกนะครับเราเป็นเขาเรียกว่าม้ารองบ่อนนะครับ
ก็ทุกคนได้พิสูจน์แล้วว่าวันนี้เนี่ยสู้ สู้ทุกหยดนะครับ
ก็คือเราเดินเกมเราไม่ได้กลัวซาอุนะครับ
วันนี้หนึ่งแต้มอาจจะผิดหวังกับเป้าหมายบ้าง
แต่ผมคิดว่าแฟนบอลก็น่าจะเห็นว่าเราสู้จริงๆ
หนึ่งแต้มก็ มอบให้กับแฟนๆแล้วกันนะครับ
ในเกมเมื่อวานก็บอกว่าดีใจมากที่ทำประตูได้
ทำให้ทีมยังมีความหวังในการลุ้นเข้ารอบครับ
ก็ดีใจครับคือแบบว่าเกมเราเหมือนกับเหมือนกับต้องการสามแต้มอยู่แล้ว
แล้วก็ ทั้งเกมเราก็มีโอกาสหลายครั้งแล้วก็ผลออกมา หนึ่งหนึ่ง ก็โอเค
ก็เยอะนะครับ คือบอลมันเอ่อเหมือนกับมันยังไม่ได้แข่งด้วย
คือเราเราเราไม่รู้หรอกว่าผลมันจะเกิดอะไร
ขึ้นมีทั้งแพ้ชนะเสมอโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง
คือคือขอให้แบบว่าเราเราแบบตั้งใจแล้วก็สู้สู้กับมัน
ส่วนเฮดรี่คอสเตอร์นะครับกุญซือของซาอุดิอาระเบีย
รับว่าการที่ทีมยิงจุดโทษไม่เข้าทำให้เสียสมดุลไป
แต่ว่ายังเชื่อว่าสุดท้ายทีมจะมีโอกาสในการเข้ารอบได้สำเร็จครับ
ไปดูสถิติหลังเกมกันบ้างนะครับน่าสนใจมากครับ
คู่นี้บุกกันลุ้นกันแลกกันแทบจะทุกวินาทีเลยนะครับ
ใครพลาดเนี่ยแทบว่าโดนกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเกมที่สูสีมาก
เปอร์เซ็นต์การครองบอลซาอุเหนือกว่านะครับ
ครองบอลได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ไทยนั้นมาร้อยละ
โอกาสในการยิงเข้ากรอบไทยยิงเข้ากรอบไปเจ็ดเข้าเป้าไปสี่ครั้ง
ขณะที่ซาอุยิงแปดครั้งตรงกรอบหกครั้งนะครับ
ครึ่งแรกไทยดูดีกว่าในครึ่งหลังซาอุมาดีกว่านิดหนึ่งครับ
ลูกเตะมุมซาอุมากกว่าแบบชัดเจนนะครับ
บดด้วยลูกกลางอากาศแล้วก็ไทยต้องสกัดออกหลังหลายต่อหลายครั้ง
อุได้ลูกเตะมุมสิบครั้งส่วนไทยได้แค่สี่ครั้ง
แต่พวกเขาก็ยังฉวยโอกาสทำประตูด้วยกันไม่ได้ทั้งสองฝ่ายครับ
ขณะที่ฟรีคลิกสูสีครับไทยได้ฟรีคลิกมากกว่าที่ สิบห้า ครั้ง
ขณะที่ซาอุนั้นได้ฟรีคลิกน้อยกว่าไทยได้เพียงแค่ สิบสี่ ครั้งนะครับ
ก็ลดหลั่นกันมาจากการทำฟาวด้วยครับในช่วงครึ่งหลังส่วนการฟาวซาอุ
ฟาวสิบสองครั้งเสียสองใบเหลืองไทยนั้นฟาวสิบสามครั้ง
แต่ว่าไม่มีผู้เล่นโดนใบเหลืองนี่คือเรื่องที่ดีนะครับในเกมทัวร์นาเมนต์ครับ
ที่ผลการแข่งขันในกลุ่มเดียวกันอีกหนึ่งคู่นะครับ
ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับเจอกับเกาหลีเหนือครับ
คู่แข่งของไทยในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเป็นแชมป์กลุ่มครับ
แต้มเท่ากับไทยนะครับเจ็ดคะแนนในตอนนั้น
นี่คือประตูเดียวในเกมนี้ครับนาทีที่สี่ ได้เร็วนะครับญี่ปุ่น
จากลูกเตะมุมจังหวะที่ริวซูเกะ ยามานากะ
เปิดด้วยซ้ายก่อนที่นาโอมิจิอูเอดะ
เซ็นเตอร์ฮาร์ฟจะเติมขึ้นมาครับหลุดตัวประกบแล้วก็แปเข้าไปง่าย
ลูกแบบนี้ไทยต้องระวังครับญี่ปุ่นเก่งมากนะครับ
พีชแล้วก็ดันกองหลังขึ้นมาทำประตู
ประตูเดียวเพียงพอครับทำให้ญี่ปุ่นเก็บสามคะแนนได้ครับ
นี่คือความอันตรายของทีมเต็งหนึ่งของกลุ่ม
ซึ่งไทยจะต้องเจอในเกมต่อไปเลยครับ